มาดูเรื่องของแท็กซี่มหาภัยกันบ้างนะคะ
พฤติการก็จะตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านของผู้โดยสารต่างนี่แหละค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วยอมรับสารภาพ
แต่โดยดีว่าลงมือก่อเหตุจริงทำมาแล้วกว่าสิบครั้ง
แล้วก็จะนำเงินที่ได้ไปเที่ยวเตรรวมถึงเสพยาเสพติดด้วยค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือนายบุญมีสิมวงอายุ สามสิบห้า ปีอาชีพขับรถแท็กซี่
ถูกตำรวจนครบาลวังทองหลางจับกุมตัวได้ที่ปั๊มแก๊สกลางซอยอินธรรมระ สี่สิบสี่
เขตดินแดงหลังจากที่ก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์สินของผู้โดยสารตามบ้านพัก
สอบสวนนายบุญมีให้การยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะว่าก่อเหตุจริง
โดยหลังจากที่ไปส่งผู้โดยสารตามที่พักต่างๆแล้วก็จะหาโอกาสย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงเวลากลางวันในช่วงที่เจ้าของบ้านไม่อยู่
แล้วก็เมื่อสบโอกาสก็จะเข้าไปลักเอาทรัพย์สินไปขาย
เพื่อนำเงินที่ได้ไปซื้อยาเสพติดแล้วก็เที่ยวเตร
สารภาพว่าเคยก่อเหตุมาแล้วกว่าสิบครั้ง
ในพื้นที่ตำรวจนครบาลสุทธิสาร บางซื่อ บางเขน พหลโยธิน
และสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีค่ะ
เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่บอกว่า
ตำรวจได้รับแจ้งจากนางสาวพรทิพย์เสนนอกผู้เสียหายว่า
มีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์สินประกอบด้วย
แหวนทองสองวงโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ภายในหอพักสุภวรรณอพาร์ทเมนต์ภายในซอยลาดพร้าว หกสิบสี่
เมื่อตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็พบว่ามีรถแท็กซี่สีชมพูทะเบียน
ททหารรอเรือ แปด แปด ศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ก็เลยตรวจสอบขยายผลจนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้

พร้อมกับตรวจค้นพบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ตั๋วรับจำนำ
พร้อมกับควบคุมตัวมาสอบสวนจนรับสารภาพทั้งหมด
จากการตรวจสอบประวัตินายบุญวีไม่ธรรมดาค่ะพบว่า
เคยถูกจำคุกมาสองปีเจ็ดเดือนในข้อหารักทรัพย์
แล้วก็เคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาแล้วถึงห้าครั้งด้วยกันค่ะ